เขารุมสาบแช่งแล้วก็ประนามผู้ชายคนหนึ่ง
ถามว่าทำไมเพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
เธอโพสต์ภาพสามภาพภาพแรกเป็นภาพที่เธอตกเลือด
ภาพที่สองคือลูกที่เธอแท้งภาพที่สามก็คือผู้ชายคนหนึ่ง
นี้แหละค่ะที่โดนสาบแช่งเธออ้างแบบนี้นะคะ
บอกว่าผู้ชายคนนี้เป็นอดีตสามีรุมเตะต่อยกระทืบเธอ
จนทำให้เธอแท้งลูกแล้วก็หนีไปนะคะ
เอาล่ะหลังจากที่เกิดเรื่องมันก็เป็นสองมุมนะคะ
เราในฐานะสื่อมวลชนต้องวางตัวเป็นกลางและไปถามทั้งสองฝ่าย
แต่รายละเอียดความคืบหน้าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
มาดูต้นเรื่องกันก่อนนะคะภาพนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
ที่มีการโพสต์ลงในเฟซบุ๊คส่วนตัวของเธอ
เป็นภาพน้องทารกตัวเล็กสภาพเปื้อนเลือด

รวมถึงภาพผู้ชายคนนี้เห็นไหมเบอร์นี่แหละค่ะ
พร้อมกับโพสต์ข้อความระบุบอกว่า
นี่คือสิ่งที่ผู้ชายคนนี้ทำกับเรา
เราท้องอยู่เขาทั้งเตะทั้งกระทืบตบเรา
แล้วสั่งให้เราเอาลูกออกโอ้โห
เป็นเราเราฟังแบบนี้ถ้าฟังมุมเดียวนะ
แล้วก็ประนามสาบแช่งของขึ้นนะคะ
ทีนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเราให้ผู้สื่อข่าวก็คือ
คุณอรพันธ์ขันทองคำไปพูดคุยกับเธอนะคะ
พยายามติดต่อเจ้าของโพสต์ที่สุดแล้วก็เจอตัวนะ
เปิดใจกับเราบอกว่าเธอตัดสินใจ
ออกมาโพสต์เรื่องราวต่างเกี่ยวกับฝ่ายชาย
เรื่องของการถูกทำร้ายร่างกายหรือเรื่องของแท้ง
ยอมรับว่าทั้งหมดมันคือเรื่องจริง
ไม่ได้ปั้นน้ำเป็นตัวไม่ได้ปั้นแต่งเรื่องขึ้น
ถามว่าทำไมเธอบอกว่าเพราะ
ตลอดระยะเวลาที่คบกันสักประมาณห้าปี
ก่อนที่จะตัดสินใจแต่งงานกับผู้ชาย

ก่อนที่จะตัดสินใจแต่งงานกันเมื่อสองปีที่แล้ว
ถูกฝ่ายชายทั้งทำร้ายร่างกายอย่างหนักมาตลอด
ตบตีทั้งกระทืบแม้แต่ต่อหน้าลูก

ก่อต่อหน้าลูกสองคนฝ่ายชายก็ยังไม่เว้นนะคะ
คือฝ่ายชายเป็นคนอารมณ์ร้อนฉุนเฉียว

กระทั่งเมื่อประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมา
เกิดเหตุการณ์ทะเลาะกันรุนแรง
ทำให้เธอไม่ไหวแล้วทนไม่ไหว
หอบผ้าหอบผ่อนพาลูกอีกสองคน

หนีออกมาจากฝั่งบ้านผู้ชาย
มาเช่าห้องพักย่านรามคำแหงอาศัยอยู่ชั่วคราว

จากฝ่ายชายทำร้ายทุบตีจนแท้งลูกในตอนนั้นนะคะ
แต่เป็นผลพวงมาจากการที่ถูกฝ่ายชายทำร้ายร่างกายมาต่อเนื่อง
มาตลอดในระหว่างที่เธอตั้งคันประกอบกับตัวเธอเองมีความเครียด
เพราะว่าก่อนหน้านี้เธอเคยบอกฝ่ายชายบอกว่าเธอท้องนะ
แต่สุดท้ายฝ่ายชายกลับบอกว่าให้ไปเอาออกก็คือให้ไปทำแท้ง
คุณผู้ชมฟังเสียงผู้หญิงเจ้าของโพสต์กันหน่อยค่ะ
ต้นเหตุมาจากหนูอยากได้ลูกของหนูคืนค่ะแล้วหนูก็เลยโพสต์
โพสต์อันนี้ไปเพื่ออยากให้ทุกคนรับรู้ว่า ลูกหนูอะ
อยู่กับผู้ชายคนนี้ไม่ได้เพราะเขาเป็นคนอารมณ์ร้อน
เขามีการทำร้ายร่างกายหนูข่มขู่ทุกอย่าง
เพราะฉะนั้นลูกหนูอยู่กับเขาไม่ได้หนูอยากได้ลูกคืนค่ะ
คือหนูไปหาเขามันก็จะมีเป็นกงบ้านเขาจะเป็นกงรั้ว
แล้ว เขาแม่เขาก็จะอุ้มลูกไว้ข้างใน แล้วตัวหนูก็ต้องอยู่ข้างนอก
ยืนมองดูลูกตะโกนเรียก แต่ไม่ได้จับลูก
เขาบล็อกหมดทุกทางหนูไม่รู้จะติดต่อเขายังไงนะ
ไม่รู้จะติดต่อยังไงเลยจนหนูเออถ้าติดต่อไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไร
หนูก็เลยทำแบบนี้เลือกแบบนี้แต่ก่อนจะเลิกกันเนอะ
คือเขาก็ตีคือทะเลาะกันแล้วก็ตีกัน
เขาก็ตีกระทืบเตะตบหนูหนูกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะพี่
เพราะเรื่องมันทั้งเรื่องเงินเรื่องครอบครัวทุกอย่างเลยอะ
คือมันมันพังไปหมดแล้วอะ แล้วหนูก็เครียดแล้วหนูไม่รู้ว่าหนูท้อง
พอหนูมาตรวจอีกทีหนูรู้ว่าหนูท้องนี่หนูก็ไปบอกเขา
รีบกลับบ้านไปเลยบอกเขาพอไปบอกเขาปุ๊บเขาก็
เขารู้แต่ว่าเขาก็พยายามบอกให้เอาออก
แล้ววันที่แทงก็คือหนูเจ็บเจ็บตอนตีสี่ตีห้า
ปวดท้องมากแล้วก็หกโมงเช้ามันพวดออกมาเลยเหมือนกับ
มันเลือดไหลออกมานิดนิดแต่หนูไม่มีเงินที่จะไปโรงพยาบาลนะพี่
ตัวหนูเองหนูก็ไม่ได้จะไปบอกเขาว่าวันนั้นเขากระทืบหนูแล้วลูกไหลออกมาเลย
หนูไม่ได้พูดแบบนั้นคือหนูจะบอกว่า
มันเกิดจากความเครียดเกิดจากการที่ทะเลาะกันกับเขา
อันนี้คุณอรพันธ์ขันทองคำผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปพูดคุยกับฝั่งหญิง
เปิดใจแบบนี้นะคะที่สุดแล้วจริงแล้วก็ลักษณะไม่ได้ทำร้ายแล้วจนแท้งนะคะ
เธอบอกว่าเธอเครียดด้วยสะสมแล้วก็เลยกลายเป็นแท้งหลายอย่างประดังประเด็เข้ามาเนี่ยนะคะ
ทีนี้ฝากฝั่งผู้ชายค่ะคุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็ไปพูดคุยกับครอบครัวฝั่งผู้ชายเหมือนกันนะคะ
ผู้ชายเนี่ยเล่าบอกว่าตนเองกับอดีตภรรยา
คบกันมาสักประมาณห้าปีที่ผ่านมาก็มีเรื่องทะเลาวิวาสกันมาตลอด
กระทบกระทั่งกันก็เป็นเรื่องธรรมดาของผัวเมีย
จนกระทั่งมีเรื่องกันบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นบ่อยขึ้น ระยะหลังเริ่มเห็นแล้วว่าไม่ไหวแล้ว
ถ้าเกิดว่ามีเรื่องแบบนี้อยู่กันไม่ได้ตัดสินใจแยกทางกันค่ะ
โดยอดีตภรรยาย้ายออกไปจากบ้านย่านปฐุมธานีตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่สุด
เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาฝ่ายหญิงออกมาโพสต์รูปข้อความผ่านเฟซบุ๊คของเธอ
ซึ่งลักษณะเหมือนตั้งใจให้คนทั่วไปเขารู้แล้วก็เข้าใจว่า
ตัวเองเนี่ยก็คือฝ่ายหญิงเนี่ยถูกเขาซ้อมจนทำให้ต้องแทงลูกยืนยันเลยนะคะฝ่ายชายบอกว่าไม่ใช่นะผมไม่ได้ซ้อมจนกระทั่งเธอแท้งนะคะ

วันที่วันที่เขาแท้งอะเขาส่งแชทมาหาผมมาหาแม่ผม แล้วก็ส่งรูปมาผมก็ตกใจเพราะวันนั้นผมทำงานอยู่ตอนนั้นเขาอยู่กับน้องสาวเขาที่สมุทรปราการผมทำงานอยู่ที่คลองหลวง เขาก็ส่งรูปให้ผมผมก็ตกใจผมก็ส่งให้แม่ผมดูแต่คือตอนนั้นแยกกันอยู่แล้วพอเขาออกจากบ้านผมไปตั้งแต่เดือนกุมภาครับคือเราแยกกันอยู่ก็อาจจะมีแบบติดต่อกันบ้างอะไรกันบ้างแต่แบบคือไม่ได้กลับไปคืนดีกันไม่มีเลยครับว่าจะไปกระทืบเขาจนลูกไหลเป็นไปไม่ได้ครับเพราะวันที่
เขาแท้งอะผมทำงานอยู่วันที่เก้าเมษา ครับผม แต่เขาอยู่สมุทรปราการเราอยู่คนละที่กันเลยครับและเรื่องเนี่ยมันเกิดเขาแท้งตั้งแต่เก้าเมษาเขาไม่ได้เพิ่ง เขามาโพสต์เหมือนกับว่าผมเพิ่งไปไปทำร้ายเขาไม่กี่วันนี้แล้วเขาก็แท้งลูกแต่จริงๆแล้วคือเราไม่ได้เจอกันเลยมาตั้งหลายอาทิตย์แล้วครับคือเอาเป็นข้ออ้างมากกว่าครับเอาเรื่องเก่าที่เคยทะเลาะกันมาเป็นข้ออ้างว่าทำให้ลูกแท้งอันนี้มาก

พูดคุยกันนะคะไม่ได้บอกว่าลูกชายของคุณชัญญาเนี่ยคือคุณวิทย์เนี่ยไปรุมกระทืบหรือว่าทำให้เธอแท้งนะคะ ทีนี้คุณชัญญาบอกว่าหลังเกิดเรื่องเนี่ยครอบครัวเธอได้รับผลกระทบแล้วก็ได้รับความเสียหายอย่างหนักนะแน่นอนเพราะว่าชาวเน็ตเนี่ยเขารุมจวกยับเลยนะคะ คุณชัญญาบอกว่าไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าเห
ฉะไหนอดีตลูกสะพ้ายถึงทำเช่นนี้ต้อง
การอะไรจากสังคมบอกว่าหยุดเถอะหยุด
นอนกันเลยนะแล้วมาก็ไม่ไม่ทันนึกไงบวชด้วยถือศีลอดด้วยก็ไป
นึกว่าเรามีตรงนี้นี่หว่าที่จะแก้ข่าวได้ใช่ไหม
นี่ก็ถามว่าเออมะแล้ววันนั้นที่มันส่งรูปเออ

เขาบอกว่าหนูไม่รู้ว่าหนูท้อง
แล้ววันนั้นหนูก็ทำงานหนักมาตลอด
อุ้มบ้างอะไรบ้างแล้วหนูก็เครียด

ขายของก็ทำกับข้าวมันเหนื่อย
อะไรประมาณเนี้ย เออนั่นแหละหนูก็เลยแทง

ไม่ได้เหมือนเหมือนกับว่าไม่ได้บอกไอ้นี่รู้

มากอยากจะให้หลานอยู่ที่นี่
ตอนเนี้ยมารู้ว่าสภาวะของมันอะ

อ้าวหรืออย่างนี้เหรอสภาพแบบนี้เหรอ
จะเลี้ยง ใช่ไหมมันไม่ใช่ เออ

สิ่งที่เป็นห่วงมากที่สุดตอนนี้ก็คือ

ยืนยันนะคะว่าจะเป็นคนดูแลลูกสาว
ถ้าเกิดว่าอดีตภรรยาไม่ยอม

แต่ที่สุดแล้วถ้าเกิดว่าต้องไปขึ้นศาลเนี่ย

ผู้ชายนี่เขาบอกด้วยนะคะว่าจุดแตกหักที่ทำให้
ตัดสินใจหย่าร้างกันแล้วก็เอาลูกมาเลี้ยงดู

เขาบอกว่าไม่อยากให้ลูกอยู่ในสภาพแบบนี้